วันนี้พาไปดูผลิตภัณฑ์น้ำหวานจากดอกมะพร้าวที่มีหลากหลายชนิดนะคะ
โดยการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะ
นำมาแปรเปลี่ยนวัตถุดิบธรรมชาติที่มีตามท้องถิ่น
ให้กลายเป็นสินค้าที่มีคุณภาพส่งออกตลาดโลก
แล้วก็สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนที่จังหวัดสมุทรสงครามในอำเภออัมพวาได้ด้วยนะคะ
ไปขยายความเรื่องนี้กับคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์จากรายงานค่ะ
ที่เห็นกระบอกยาวอยู่บนยอดต้น

ที่ชาวสวนนำมารองน้ำจากดอกต้นมะพร้าว

กลายเป็นน้ำหวานดอกมะพร้าวแปรรูป
ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติจากสวนอินซีอำภาวา
โดยบริษัทชีวาดีโปรดักส์ค่ะ

ใช้ในอาหารไทยสมัยคุณยาย

แต่สมัยนี้ใช้อะไรก็ได้เป็นอาหารไทย

แล้วอัตลักษณ์ล่ะ มีใครดูแล

และเป็นห่วงมากแต่มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น

จะเกิดขึ้นเมื่อแต่เมื่อคุณลงมือทำ
น้ำหวานดอกมะพร้าวยังสามารถนำมาผลิต

มีทั้งแบบนำไปผสมกับน้ำผึ้งและน้ำหวาน

อร่อยชื่นใจและดีต่อสุขภาพ
ช่วยดีท็อกซ์และกระตุ้นน้ำย่อยได้ดีค่ะ

ซอสปรุงรสเค็มสำหรับประกอบอาหาร
สกัดเอาความเค็มและความอร่อยของน้ำหวานดอกมะพร้าว

มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสสไตล์ไทยๆค่ะ

กิจนี้มาจากความชอบท่องเที่ยวตามธรรมชาติ
และอยากจะอนุรักษ์การทำน้ำหวานจากดอกมะพร้าว
ที่ยังคงรสชาติดั้งเดิมไว้
จึงเริ่มต้นทำธุรกิจด้วยเงินลงทุน หนึ่ง ล้านบาท
เปลี่ยนทุกอุปสรรคให้เป็นโอกาส
ปัจจุบันธุรกิจสามารถสร้างรายได้ประมาณ สิบสี่ ล้านบาทต่อปีค่ะ
ต้องยอมรับว่าการตลาดของเราคือตัวสินค้าเองค่ะ
เราไม่ได้ลงทุนด้านการตลาด แต่ว่าจะเป็นท่านทั้งหลายค่ะ
ท่านสื่อมวลชนทั้งหลายที่ว่าให้โอกาสเราเนี่ย

ก็เป็นตัวที่ทำการตลาดให้เราและสินค้าอยู่ตามห้างทั้งหลาย
ซึ่งประชาชนจำนวนหนึ่งนะคะก็เข้ามาซื้ออย่างต่อเนื่อง
อันนั้นก็เป็นการเรียกว่าการทำตลาดนะคะ
โดยที่เกิดจากสินค้าของเขาเอง
ชีวาดีโปรดักส์ยังเน้นลงทุน
โดยทดลองนำนวัตกรรมใหม่มาสู่ชุมชน
เช่นการนำเครื่องวัดความหวานมาใช้
หรือสร้างโรงงานผลิตในชุมชน
เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ตั้งแต่กระบวนการต้นน้ำ

อย่างนวัตกรรมล่าสุดคือเครื่องปีนต้นมะพร้าวค่ะ

ซึ่งทดลองผลิตออกมาใช้เป็นรุ่นแรกในประเทศไทย
โดยได้แนวคิดมาจากประเทศอินเดียค่ะ
นวัตกรรมเครื่องปีนต้นมะพร้าวรูปแบบใหม่นี้นะคะ
ประดิษฐ์ออกมาเพื่อตอบสนองกับบรรดาเกษตรกรรุ่นใหม่

ที่อาจจะอยากสานต่อธุรกิจทำสวนมะพร้าว
แต่ว่าไม่เคยมีประสบการณ์ในการปีนต้นมะพร้าวมาก่อนเลย
ซึ่งเจ้าเครื่องนี้นะคะก็จะช่วยอำนวยความสะดวก
ให้สามารถปีนต้นมะพร้าวขึ้นไปเก็บลูกมะพร้าว
หรือว่าน้ำหวานจากดอกมะพร้าวได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปลองปีนดูกันนะคะ

ก็สามารถปีนได้โดยมีเจ้าเครื่องนี้เป็นตัวช่วยค่ะ
เพียงเอาเท้าวางตรงที่วางเท้า
และใช้มือดึงที่จับสเตนเลสขึ้นทีละข้าง
สลับกันซ้ายขวาไปเรื่อย
วดสลิงที่ขัดกับต้นมะพร้าวไว้
จะค่อยกระเทิบขึ้นสูงทีละนิดค่ะ
ชีวาดีโปรดักส์ยังได้เข้าร่วมโครงการ
ของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ
โครงการนวัตกรรมดีไม่มีดอกเบี้ย
ซึ่งมีธนาคารกรุงเทพร่วมสนับสนุนดอกเบี้ยเงินกู้

เพื่อนำมาสร้างโรงงานผลิตน้ำหวานดอกมะพร้าว

ก็มีแปลงนวัตกรรมนะคะ ให้เป็นทุนนะ
แปลงเทคโนโลยีเป็นทุนเรารับทุนนี้มาหลายอย่างแล้ว
แต่มีอีกอันหนึ่งก็เรียกว่าเป็นการนวัตกรรมดี

ซึ่งตรงนี้ธนาคารกรุงเทพเข้ามา
นะคะโครงการนี้ก็คือเราก็เลยกู้เงิน
เพื่อเอาเงินในอนาคตของเรามาใช้เป็นโรงงานหลังนี้

โดยดอกเบี้ยจ่ายให้กับทางด้านสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ

มีจำหน่ายตามห้างร้านค้าปลีกโรงแรมห้าดาว
พร้อมส่งออกไปขายในประเทศแถบอเมริกา
และยังมีแผนจะขยายตลาดไปอย่างประเทศเพื่อนบ้าน

อย่างประเทศพม่ากัมพูชาและลาว
การขยายตลาดให้เป็นที่รู้จักในประเทศเหล่านี้

ไปฟังคำแนะนำจากที่ปรึกษา
และผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมกันค่ะ
ในตลาดเพื่อนบ้านที่ใกล้เคียงกัน

ผมคิดว่าน่าจะเป็นนวัตกรรมในเรื่องของการรับประทาน

ในเรื่องของ เรียกว่า คุณค่าที่สื่อออกไป
ว่าเราสิ่งที่เราขายอาจจะไม่ใช่แค่น้ำหวาน

แต่เป็นเรื่องของวิธีการกินกับการนำไปปรุงใช้แบบใหม่ด้วย
อาจจะมีการทำเป็นเหมือนลูกบาศก์เป็นก้อน
เพื่อสามารถใส่ลงไปและละลายในในภาชนะได้เลย

พัฒนานวัตกรรมฟาร์มน้ำหวานดอกมะพร้าว
เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพของกระบวนการจัดการที่ต้นน้ำ
โดยเชื่อว่าจะสามารถดึงดูดเกษตรกรรุ่นใหม่
หันมาสนใจเทคโนโลยีในการจัดการฟาร์มได้มากขึ้นค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน